พระเนี่ยเข้าไปในถ้ำเขาสามบาทที่จังหวัดตรัง คือเมื่อวานเนี่ยวินมอเตอร์ไซค์มาส่งตอนหกโมงเย็นที่หน้าปากถ้ำ
ท่านก็เข้าไปจะนั่งวิปัสนาหลังจากนั้นก็หายไม่มีใครติดต่อได้เลยจนดึกดื่นเที่ยงคืน
ตามหาตัวกันให้วุ่นเลยมีความคืบหน้าด้วยนะคุณนัทธนัน
เพราะว่าสรุปแล้วช่วงสายของวันนี้เจอแล้วนะคะแต่เจออยู่ในสภาพไหนนี่
เดี๋ยวต้องฟังข่าวนี้นะคะแต่ไล่เรียงเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมฟังก่อน
เมื่อวานนี้ค่ะทั้งชาวบ้านทั้งผู้นำชุมชนกู้ภัยเนี่ย
ระดมค้นหาพระที่หายไปในถ้ำเขาสามบาทสรุปทราบชื่อแล้ว
ชื่อว่าพระทักษิณสิวกำมังนะคะเป็นพระลูกวัดวัดน้ำผุดใต้
ที่อำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะก็หายเข้าไปในถ้ำเขาสามบาทเนี่ยนะ
ตั้งแต่หกโมงเย็นของเมื่อวานแล้วก็หากันจนแบบโอ้ย
เที่ยงคืนกว่าจะตีหนึ่งยังไม่เจอเลยค่ะ
ทีนี้ต้องไปถามใครล่ะไปถามวินมอเตอร์ไซค์ที่ขี่มอเตอร์ไซค
เนี่ยคือนายสมปองนะคะเขาเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนประมาณสักสิบเอ็ดโมงเนี่ย
พระทักษิณเนี่ยนะจ้างผมให้ผมมาส่งที่ถ้ำเขาสามบาท
พระท่านบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวอัตมาจะไปนั่งสมาธิจะไป
วิปัสนากรรมฐานในถ้ำนะแล้วเดี๋ยวโยมเนี่ยมารับอัตมานะ
ที่หน้าถ้ำช่วงประมาณห้าโมงเย็นทีนี้พอถึงเวลาคุณผู้ชม
ห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้ก็มารับอ้าวก็จอดรออยู่นานนานเลยนะคะ
หาไม่เจอทีนี้เอาทำยังไงล่ะพระทักษิณท่านยังไม่ออกมา
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบทีนี้ทางด้านคนที่เขาดูแล
ถ้ำเขาสามบาทอย่างนายสมศักดิ์คงแจ้งเนี่ยนะคะ
คุณลุงสมศักดิ์เนี่ยบอกว่าพอได้รับแจ้งว่าพระศูนย์หายในถ้ำเนี่ยนะ
ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งชาวบ้านก็ไปหาในถ้ำ
ที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีคนหายในถ้ำหรอกมีแต่คนที่คิดจะมาขโมยข้าวของในถ้ำ
แล้วเจอดีอะก็ต้องวิ่งออกไปหมดซึ่งเขาก็ร่ำลือกันนะ
พูดถึงถ้ำนี้ว่าถ้ำนี้จริงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องอยู่
แล้วก็มีสิ่งลี้ลับสิ่งเล่นลับอยู่ในถ้ำนี้ด้วย
ล่าสุดค่ะช่วงสายได้รับแจ้งมาแล้วผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะคะบอกว่า
ชาวบ้านเนี่ยไปเจอพระทักษิณนะนั่งอยู่ใต้ต้นปาล์มน้ำมัน
นี่ค่ะสภาพนี้เลยคุณผู้ชมเป็นปาล์มน้ำมันใน สวนของชาว บ้านประมาณไหนครับอาจารย์
อยู่ห่างจากถ้ำนิดเดียวเองสองร้อยเมตรคุณนัทธนัน
ทีนี้ก็เลยไปตรวจสอบค่ะพอไปถึงเนี่ยพระทักษิณตกใจเลยนะ
หน้าตาแดงแล้วก็ยังพูดจาแบบพูดจาไม่ค่อยจะเข้าใจเท่าไหร่อะค่ะ
แล้วในมือถือมือถืออยู่เครื่องนึง
หลังจากนั้นก็ต้องนิมนต์ท่านมา
ท่านนิมนต์มาปากถ้ำหน่อยสิแล้วก็
มีการเอาอาหารเอาน้ำดื่ม

ท่านก็ยังให้การแบบวกไปวนมา

อัตมาเข้าไปในถ้ำเข้าไปถ่ายรูป
แล้วอัตมาก็เดินออกมาตอนสี่โมงเย็นเพราะว่าในถ้ำน่ะไฟดับ
แต่ทีนี้พอออกมาเนี่ยอัตมาจะโทรหาวินรับจ้าง

อาตมาก็เดินวนเวียนอยู่แถวสวนยางรอบถ้ำนั่นแหละ
แล้วหลังจากนั้นอาตมาก็ไปนั่งอยู่ใต้ต้นปาล์มน้ำมัน

เมื่อกี้บอกว่าจะโทรหามอเตอร์ไซค์รับจ้างเนอะ
เออ ใช่ทีนี้ก็เลยบอกว่าอะแล้วพอตอนค่ำเนี่ยก็หลับไป แบตหมด
ตั้งใจว่าจะเดินกลับวัดเช้าวันนี้แหละ

แล้วทีนี้ก็เลยถามไงว่าเอ๊ะตอนที่เขาพยายามตามหากันเนี่ย
ท่านไม่ได้ยินเสียงคนตะโกนเหรอ
ท่านตอบว่ายังไงลองฟังแล้วกันค่ะ แล้วที่เจ้าหน้าที่เขาไปเดินค้นหาหรือว่า
ไม่ได้ยินเสียงเลย ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ไม่ได้ยินเสียง อืม แล้วตอนนั้นคือเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่กับชาวบ้านเขาไปเดินผ่านที่ไหนสวนปาล์มก็ไม่เห็น ไม่เห็น นี่ไงคุณนัทนัน
ไม่ได้ยินเสียงคนตะโกนเรียก

ไม่ได้ยินด้วยแล้วหลังจากนั้นมือถือก็แบตหมดไปด้วย

เออทีนี้ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งชาวบ้านเนี่ย
ก็ไปตรวจสอบจุดที่เจอพระทักษิณเนี่ยนะคะ
ก็เจอถุงพลาสติกใบหนึ่งขวดน้ำเปล่าขวดหนึ่ง
มีขวดเปล่าที่มีก้นบุหรี่อยู่
แล้วก็มีเศษคล้ายอะไรรู้ไหมคุณ

อยู่ในห่อกระดาษมีเศษฟอยตกเกลือน
คุณผู้ชมจะคิดจะจินตนาการได้ว่าอะไร
เนี่ยก็นี่แหละค่ะเจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
อันนี้ไม่รู้นะว่าเป็นของใคร
เดี๋ยวต้องเอาไปพิสูจน์ก่อนว่าใครมาเสพกัญชาอยู่ตรงนี้หรือยังไง
เออใช่เจ้าที่ตำรวจก็ต้องไปพิสูจน์ก่อนนะคะ

ใช่ค่ะแต่เอาเป็นว่าก็เจอแล้วเจอพระทักษิณเรียบร้อยแล้ว
ก็โชคดีที่เจอตัวแล้วก็ไม่เป็นอะไรนะคะ